ต่อที่ภูวิลล่าภูวิลล่ารัตนาราม

ท้ายที่สุดไปดูซิว่าแก๊งนี้เขาจะไปภูเวลล่า
แล้วสุดท้ายไปจบลงที่ไหนค่ะ

พูลวิลล่า พูลวิลล่าพูลวิลล่าอะไรเนี่ย
ครับ มาไม่ผิดครับ มาตามดูครับ วิลล่าอะไรเนี่ย
ครับพูลวิลล่าครับเผาศพได้ด้วยครับ โอ้โห

แต่ไปภูวิลล่าก็กะว่าโอ้โหที่พักสวยแล้วมีสระว่ายน้ำ
ใช่แต่สุดท้ายดูสิมันหล่อนจนขนลุกขนพองไปหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมข้างหน้าเนี่ยเป็นเมนวัด เมนวิลล่าโกดวิลล่า
เหรอวัดวิลล่า โอ้ยแต่นี่คนในรถเขายังหัวเราะกันอยู่เลยนะคะ
เพราะว่าหน้าจอขึ้นว่าคุณถึงแล้วไงแต่พอถึงแล้วหันซ้ายหันขวา
ไหนภูวิลล่าหรือว่าภูวิลล่าอยู่หลังวัด
มันก็ไม่ดีมั้งเอามองไปเห็นโกรธเห็นเมน
แล้วทีนี้เขาก็มีการเอาคลิปนี้มาโพสต์
คนก็โดยเฉพาะในติ๊กต๊อกเนี่ยก็แซวกันเพียบเลยนะคะ
มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าภูวิลล่าเนี่ยเปลี่ยนไป
แล้วบางคนก็ถามว่านี่จองห้องไหนไว้ จองจองห้องใดไว้เหรอแบงค์
โอ้ฟังดีนะว่าภูวิลล่าหรือว่าวัดป่า
บางคนก็บอกว่าภูวิลล่ารัตนารามเออ ครับ